ทีนี้คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเหตุ
จะถามคุณผู้ชมเวลาที่ได้ยินเสียงบิดรถมอเตอร์ไซค์
เสียงแว้นเนี่ยนี่ทำไมแบบหลีตาเลย

เสียงคุณผู้ชมจะรำคาญขนาดไหน
แล้วถ้าเกิดตำรวจเห็นเขาจะลงโทษยังไง

แต่ถ้าเกิดรวมกันแม่นอย่างนี้

ทีนี้เสียงท่อรถที่มันดังแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเขาผ่านการดัดแปลงมาแล้ว

แถวนั้นหมายถึงที่ตำบลท่าตะเกียบ

เขาบอกว่าไม่ไหวไม่ไหวตำรวจสพท่าตะเกียบก็เลยร่วมกัน
แถลงข่าวผลการจับกลุ่มอันนี้เป็นกลุ่มเด็กแว้นค่ะ
เยาวชนเนี่ยยี่สิบคนของกลางแน่นอนเป็นรถจักรยานยนต์
ที่ไม่มีหลักฐานยืนยันตัวรถและแต่งซิ่งเรียบร้อยแล้วไงคะ
ดัดแปลงสภาพรถท่อไอเสียก็เสียงดังกระหึ่มเลย
เบื้องต้นเนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกอธิวัฒน์อนันตชัยศักดิ์

ก็เลยมีการสร้างสัมพันธ์ด้านมวลชนกับท้องถิ่น
เยาวชนและผู้ปกครองลงโทษนะคะ
ลงโทษยังไงเดี๋ยวขอดูหน่อยมีภาพตอนที่เขาลงโทษ
เยาวชนไหมนี่อ้าวพร้อมปฏิบัติฮึบฮึบอย่างนี้
ให้วิทย์พื้นสองรอบรอบละสิบครั้งเอายี่สิบทีเหรอ
เนี่ยเขาจ่ายแทนค่าปรับจราจร
ข้อหาที่ไม่มีเอกสารรถไม่มีใบขับขี่
ทีนี้ผู้ปกครองพยักหน้าเลยดีคุณตำรวจ
ดีวิธีการนี้เพราะว่าฉันจะได้ไม่ต้องควักกระเป๋าตังค์

แล้วยิ่งช่วงนี้โควิดสิบเก้าฉันขายของก็ไม่ค่อยดี
อาชีพบางคนตกงานอีกถ้าต้องมาจ่ายค่าปรับก็คงจะไม่ไหว
ลงโทษแบบนี้นี่แหละฝึกวินัยด้วย
แล้วก็ให้ร่างกายแข็งแรงด้วยเดี๋ยวดูตอนวิดพื้นปฏิบัติ

ตอนมาวิทพื้นก็ต้องข้อมือดีเหมือนกัน
พอตำรวจเขาบอกให้วิดพื้นสิบทีสองรอบเป็นยี่สิบทีใช่ไหม

แต่ทีนี้ค่ะผู้กำกับสพท่าตะเกียบ
เขาก็บันทึกประวัติการจับกลุ่ม
แล้วบอกกับผู้ปกครองบอกกับเด็กด้วยนะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าลูกหลานมาทำผิดอีกเนี่ย
คือเยาวชนทุกคนจะต้องถูกคุมตัว
มาดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างจริงจังต่อไป

คราวนี้แหละพ่อแม่ผู้ปกครองก็จะต้องโดนด้วย

ตำรวจบอกมาแบบนี้นะคะ